คือเขาไม่ถูกตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วนะครับ

เป็นสองสามีภรรยาครับคุณผู้ชมครับ

โมบายขายดีกว่าไหมเอาไปปลูกเสกพระครับผม
ให้หลวงเกจิดังนะครับไปปลูกเสก
ปลุกเสกเสร็จปั๊บก็สร้างราคานะฮะ

นี่แหละครับโมบายปลาตะเพียนหลากหลายขนาด
ที่ทำจากลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาล ครับ
รวมถึงพัดและดอกไม้ต่างเกิดจากฝีมือการประดิษฐ์
ของสองสามีภรรยาชาวจังหวัดพิศนุโลก
คือดาบตำรวจประคองสาหร่ายอายุหกสิบสามปี
และนางบัวคำสาหร่ายอายุห้าสิบเจ็ดปี

ก่อนหน้านี้นะสามีลาออกจากราชการ

จึงใช้เวลาว่างช่วยกันประดิษฐ์โมบายลอตเตอรี่
จากนั้นก็นำไปจำหน่ายตามวัดต่าง
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนี่แหละครับผม

ใช่ นะครับ ใช่ อ๋อแล้วก็มีที่ทำจากแบงค์ด้วยนะครับ

และต่อมาก็นำไปจำหน่ายตามต่างพื้นที่ต่าง

ได้มาจากคนรู้จักที่เก็บสะสมไว้ให้
เมื่อได้มาแล้วก็นำลอตเตอรี่ไปให้เกจิปลูกเสกก่อน
ก่อนจะนำมาประดิษฐ์เป็นโมบายปลาตะเพียนครับ
มันไม่มีความเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เอาไปให้เขาปลุกเสกแล้วมีภาพหลวงพ่อให้เขาดูเขาก็เลื่อมใส
ทาเอาไปห้อยร้านค้าขายของดี แล้วไปห้อยที่บ้าน
ปลาตะเพียนช่างเวียนช่างแวะ เงินทองไหลมาเวียนมา
บางคนได้ปลาของฉันไป
เขาก็ไปซื้อตะค่องมาห้อยคู่กัน
จ้ะ มันแบบเป็นปลามงคลนะคะ

ใช่ครับผมนางบัวคำยังบอกด้วยว่า
ปัจจุบันสามารถทำโมบายปลาตะเพียนได้วันละสามสิบตัว
ซึ่งราคาขายมีตั้งแต่ ยี่สิบ บาท สามสิบเก้า บาท
ปลาเงินปลาทอง ห้าสิบเก้า บาท
ส่วนโมบายปลาตะเพียนก็ที่ทำจากธนบัตร

จะขายในราคาตัวละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ อืมครับ
จากนี้ยังใช้ลอตเตอรี่ทำเป็นพัดขายด้วยราคาอันละ ยี่สิบ บาท

ทั้งลายหัวเป็ดและลายแมลงทับนะฮะ
อยากบอกด้วยว่าลูกค้าบางคนยังนำเลขบนลอตเตอรี่ไปเสี่ยงโชค
ถูกรางวัลมาแล้วหลายรายอีกด้วย
ยินดีสอนให้โดยติดต่อสอบถามได้ทาง
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ เจ็ด สี่
เพราะว่าคุณลุงคุณป้านี่เขาโอ้โหใช้ฝีมือจริงนะครับ

เมื่อสักครู่นี้ทำเป็นดอกไม้ผมเห็นนะฮะ
ไม้ใหญ่ก็สวยดีแล้วก็ลายของลอตเตอรี่สวยนะ

แต่ว่าแต่พี่ทิเป้เอามาเป็นไอเดียเผื่อล่วงหน้าเลยเหรอคะ?
วันนี้วันที่สิบห้าเองนะ
ก็ต้องมีบ้างจริงผมก็เพลินว่าจะเอาของใหม่ไปให้ลุงเขาทำให้ดีไหมเนี่ย

ก่อนรอก่อนมีเลขในใจแล้วใช่ไหม